พ้นโทษออกมาได้สองชั่วโมง

ชั่วโมงนะฮะก่อเหตุเลยครับ
เพราะว่าอยากติดคุกอีก

เขาไม่เหงาเพื่อนเยอะมีข้าวกินด้วย

สพนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรีนะครับ
เพราะว่ามีผู้เสียหายเขา
จับตัวคนร้ายที่มาก่อเหตุ

นายคันชิตสุทธิพิชัยอายุสามสิบเก้าปี

ที่ไปขโมยของเขานะครับก็ถูกแจ้ง

พ้นโทษออกมาจากเรือนจำกลางหนองปลาไหล

อยู่ในเรือนจำหกเดือนนะ

หลังจากพ้นโทษออกมานะครับ

ข้าวปลาอาหารก็ไม่มีกิน
แล้วก็รู้สึกคิดถึงเพื่อนในคุก

ลักรถจักรยานยนต์ของเขา

มีที่พักมีข้าวปลาอาหารให้กิน

เหมือนกับตอนที่พ้นโทษออกมา อืม จะเข็นไปไหน จะเข็นไปใช้ จะเข็นไปใช้ เพิ่งออกจากเรือนจำออกมาเมื่อไหร่ เพิ่งออกมาเนี่ยนะ ออกมาเมื่อไหร่ เมื่อกี้นี้ครับ แล้วที่ออกมาเนี่ยคือสองชั่วโมงลำบากแล้วเหรอ
ออกมาแล้วมันไม่มีที่ไปหรือเปล่าไม่รู้จะไปไหนยังไง โอ้โหคือไม่ได้ตั้งใจทำมาหากินเลยอะนะครับ

ผู้ที่จับตัวนายคันชิต

แล้วก็ติดรถคนอื่นมาลงปากซอย

เห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่คนงาน

นายคันชิตก็เลยเข้าไปเข็น
เขากับเพื่อนเห็นก็เลยไปจับตัว

เพราะว่าเห็นว่าในตัวเนี่ยมีถุงยาติดอยู่ด้วย
มาจูงสามล้อของที่บริษัทครับ

แล้วก็มาลงรถอยู่ฝั่งตรงข้าม

ก็เห็นรถสามล้อเขานึกว่าเป็นเศษเหล็ก
เขาก็เลยได้เข็นสามล้อมาทางนี้ครับ

เขามีถุงยาที่ให้มาจากเรือนจำ

พันธุ์ตำรวจเอกธนพงศ์โพธิ
ภูมิกับการสพนาจอมเทียนบอกว่า
จากการตรวจสอบประวัติคดีนายคันชิต

จำคุกมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะ
ทั้งเรื่องของลักทรัพย์แล้วก็ยาเสพติด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนายคันชิตอ้างว่าต้องการเอารถกลับบ้าน
จะเอาไปทำอาชีพขายของเก่า
แต่เรื่องว่าอยากไปอยู่ในคุกเพราะว่าสบายเจอเพื่อนอะไรพวกนี้เนี่ย
อันนี้นายคันชิตยังไม่ได้บอกกับตำรวจนะ
ก็ไม่รู้ว่าได้ให้ข้อมูลกับทาง คนที่เขาจับได้อะไรพวกนี้
แล้วก็ที่สื่อไปสัมภาษณ์นะครับแต่ยังไงก็มีความผิดนั่นแหละนะครับ
ตำรวจก็ดำเนินคดีแล้วก็ฝากขังที่ศาลแขวงพัทยาแล้ว
ข้อหารักทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับ